มาดูที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างดีกว่าครับ
เขาจัดโครงการในการปั่นจักรยาน
เพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
เยี่ยมวัดเยือนมัศยิตพิชิตเทือกเขาสันกาลาคีรี

นี่แหละครับก็ประหลัดจังหวัดปัตตานีนะครับ
ได้เปิดโครงการปั่นจักรยานส่งเสริมการท่องเที่ยว
ชื่อโครงการอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไป
เยี่ยมวัดเยือนมัศยิตพิชิตเทือกเขาสันกาลาคีรี
โดยประหลัดเลิศบุตรกองทองนะครับ

แล้วก็โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาท
เด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
และก็เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว
ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี

เพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชนในท้องถิ่น
ได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการท่องเที่ยว
การสร้างงานการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่

ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
แล้วก็ที่เราได้ทราบข่าวกันอยู่แหละนะฮะ
จังหวัดปัตตานีก็เป็นหนึ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่ก็ยังคงมีปัญหาความไม่สงบอยู่
แต่ว่าในปัญหาเหล่านั้นก็ยังมีความสวยงามอีกมากมายนะครับ

สำหรับกิจกรรมเน้นการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ

เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว
สนใจในกิจกรรมปั่นจักรยานท่องเที่ยว
ให้เดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอโคกโพนะครับ

เลาะไปตามที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมาก

เพราะว่าจะมีกิจกรรมรักน้ำรักป่ารักษาแผ่นดิน
ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
มิถุนายนและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยนะครับ
ซึ่งนอกจากได้ปั่นจักรยานชมเมืองแล้วชมวัดชมมัศยิตแล้ว
ยังได้ร่วมกันอนุรักษ์น้ำอนุรักษ์ป่าด้วยนะครับ